ดูจากหน้าหนึ่งแล้วมาต่อความดีใจกันต่อไปเลย
เพราะว่าเราเผื่อว่าถ้าเราดีใจกับเขาแล้ว

แสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพัน

เป็นเจ้าของเงินรางวัลยี่สิบสี่ล้านบาท
เป็นนุ่มในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ดวงเฮงคว้าเงินรางวัลสี่สิบแปดล้านบาท

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าพี่ของพันรยาชื่อว่านายขันแก้วดวงคำ
อายุ สามสิบสาม ปี มีอาชีพขับรถตุ๊ก
เป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ
หมายเลขก็คือ ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก แปด ฉบับด้วยกัน
คิดเป็นเงินทั้งหมด สี่สิบแปด ล้านบาท
โดยคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นชาวไทยภูเขา
ก็เลยเขาช่วยพาไปลงบันทึกประจำวันในนามของนายบุญเมืองนะคะ
นายบุญเมืองบอกด้วยว่านายขันแก้วซื้อสลากเลขท้าย
แทบทุกงวดเลยคือตามทุกงวดเลย

ปีมาแล้ว ยี่สิบสี่ งวดคุณกว่าจะถูกเนี่ย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น

หลังจากนั้นเขาก็ไปเจอไปเจอนี่แหละ
ไปเจอสลากเลขเดิมที่เขาตามเนี่ยนะคะ
แล้วก็ซื้อมาจากผู้ค้าบริเวณหน้าด่านพรมแดน
เมื่อช่วงกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง
สรุปสุดท้ายถูกรางวัลสมใจหมาย
หลังจากตามมา ยี่สิบสี่ งวด
ส่วนที่ชัยนาธค่ะตำรวจภูทรหางน้ำสาครเปิดเผย
บอกว่ามีชาวลาวชื่อนายน้อยพรมศรอายุยี่สิบแปดปีเองนะคะ
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
มาลงบันทึกประจำวันเรื่อง
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สี่ฉบับคิดเป็นเงิน ยี่สิบสี่ ล้านบาท
ซึ่งจากการสอบถามทราบว่านายน้อย
ทำงานที่โรงกลึงแห่งหนึ่งในอำเภอมโนรม
แล้วก็พาพันรยาสาวชาวพม่าพร้อมลูกมาหาเจ้านายเก่า

จากนั้นนะคะระหว่างนั้นมีคนมาขายลอตเตอรี่
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมานะปั่นขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมามาขาย
แล้วก็มาขยันขยอให้ซื้อคือตามปกติแหละ
เวลาคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็โชคไหมรางวัลไหม
พรุ่งนี้ออกแล้วเอารับซะหน่อยดีไหม
สักหน่อยไหมเขาก็ขยันขยอซื้อนะคะ
นายน้อยก็เลยซื้อไว้สักหน่อยนะคะ
ซื้อมาเพราะว่าเห็นเลขท้ายสองตัว
ตรงกับวันงานสำคัญที่ผ่านมา
ก็คือวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
หลวงราชการที่เก้าก็คือเลข ยี่สิบหก ก็คือ สองหก นะคะ
ปรากฏว่านี่แหละค่ะรับไป ยี่สิบสี่ ล้านบาท
แล้วก็เอาหลักฐานทั้งหมดสี่ใบ
ไปขึ้นเงินรางวัลคือไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน

จากที่ไปของานทำ
กลายเป็นถูกรางวัลที่หนึ่งไปนะ

ปิดท้ายอีกหนึ่งท่านละกันที่จังหวัดตราด
นายชะยพัฒน์เพชรหีดนะคะอายุสี่สิบแปดปี
เจ้าของร้านค้าสุธิวารีน้ำแข็งหลอด
ตำบลบังพระดวงเฮงค่ะ

อันนี้ได้ไป สิบสอง ล้านบาท ไล่ไล่ระดับกันลงมานะคะ
ซึ่งคุณชะยพัฒน์นี่บอกว่าดีใจ

และเลขที่ถูกรางวัลเป็นเลขที่ซื้อมาตลอด

เจ็ดสองห้า เนี่ยนะคะก็คือ

ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าวันที่ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา
เขาและครอบครัวได้นำน้ำดื่มไปบริจาค
ให้กับประชาชนที่มาร่วมพิธีวางดอกไม้จันท

จึงคิดว่าความดีที่ทำในวันนั้นจะส่งผลให้โชคดี
ส่วนเงินรางวัลที่ได้จะเอาไปใช้หนี้สิน

แล้วก็จะแบ่งไปทำบุญอีกส่วนหนึ่ง
เอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก

ยังไงก็ต้องได้สิ่งตอบแทนไปคุณผู้ชม